เมื่อวานนี้ประเพณีทางศาสนาที่หลายคนรอคอย

แต่ปีนี้ทางวัดแขกเขาออกกฎกติกามาเลย

ตั้งซุ้มไว้แต่อย่าอภินิหารเยอะ
เพราะว่าถ้าสมมุติอภินิหารเยอะปุ๊บเขาจับเลยเธอหนุ่ม
ยังไงเขาจับพวกร้องกรี๊ดอย่างนี้

พวกที่แบบชอบกรี๊ดกรี๊ดกัดอะไรอย่างนี้โอเค
ถ้าไปร่วมพิธีทางศาสนา

อย่างที่บอกกันเลยว่าวัดศรีมหาอุมาเทวีเนี่ยหรือวัดแขกศรีลมเนี่ย
ปีนี้มีกำหนดการจัดงาน สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม
โดยไฮไลท์ของนวราตรีเป็นวันวิชัยทัศมิ
ขบวนเนี่ยเริ่มแห่เคลื่อนตัวจากวัดศรีมหาอุมาเทวีหรือวัดแขกศรีลม
แต่ทุ่มครึ่งท่ามกลางประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างคับคลั่งเลยนะฮะ
รวมไปจนถึงบรรดาคนดังจากหลากหลายวงการ
ทั้งการเมืองเองนี่คุณแจ๋นพวงเพชรชุลละเอียดนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการเอ่อรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่ มาแล้วนี่
ใส่ชุดขาวมากับคุณอิ๊ง นะฮะคุณอิ๊ง ที่เขาว่ากันว่านี่ เห็นไหมล่ะ
ที่เขาว่ากันว่าวันวันวันศุกร์เนี้ยครับ
น่าจะเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนี่มาด้วยกัน
นะฮะเป็นประเพณีของเขาเนี่ยก็นางสาวแพทองทานชินวัฒน์
รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ
แล้วก็ของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย คุณพวงเพชรจุลละเอียด
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าร่วมงานนวราตรี
นอกจากนั้นยังจะเห็นบิ๊กโจ๊กนะฮะบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาเนี่ยมี
ไปด้วย ไปสิไปดึงไปเข็นรถนี่ นะ นี่นี่
รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยร่วมขบวนแห่พระแม่อุมาเทวีด้วย
เหล่าบรรดาเซเรบิตี้นักแสดงคนดังวงการนางงาม
ก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมเนาะคุณเลศยุวเรศเข้าไปด้วยนะครับ
คุณฮายอภพร คุณฮายอภพรไปด้วยอยู่แล้ว
คุณอธิบายให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่างานนี้คืองานอะไรยังไง
ฉันก็ไม่รู้เถอะ ฉันก็ไม่ได้รู้อะรู้แต่ว่าเขาแห่กันอะ
แห่อะไร เออเป็นงานประจำปีแห่พระแม่อะไรกันใช่ไหม เป็นงานประ
อธิบายหน่อยเท่าที่เธอศึกษามาแล้วอ่านข่าวตอนกลางวันฉันไม่รู้จริง
ไม่ก็ เมย์เปิด Google ลูกเออที่ที่ถามว่ารู้ไหมไม่รู้
แต่บางคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้แต่รู้แต่ว่า อ๋อเขามีหลายวันถูกไหม
เมื่อวานเพิ่งจะหมด แล้วเขามีแห่ เมื่อวานวันสุดท้าย

แต่ก่อนหน้านี้คือคนก็ไปมูก็ไปทำบุญกันที่วัดแขก
ไปกันเยอะมากพวกดาราก็ไปกันเยอะจริง

พี่เช็คไปเช็คมามีแต่ค่าแอปทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วก็พี่ปิดนางปิดไม่เป็นไงเธอ โหลดไป
นางปิดไม่เป็นว่าอันไหนที่แบบมันจะมีแบบว่า
ที่ลบได้ว่าอันไหนที่เราไม่ใช้แล้วอย่างนี้